กับรถไฟฟ้าสายสีส้ม

มาพูดถึงรถไฟฟ้าสายสีส้ม

ว่า วันที่คอรมอนัดสุดท้ายอะ
มีการพยายามเอา รถไฟฟ้าสีส้มเข้าไปแต่ปรากฏว่าถูกตัดตกออกมาเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นมันก็ค้างเต๋อ ค่ะ กว่าจะไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็ต้อง
นู้นปีหน้าหรือเปล่า รัฐบาลใหม่ รัฐบาลใหม่นู่น การเข้า รัฐบาลใหม่ใช่
คัดเลือกล้มประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้ม
คือวันนี้สารปกครองสูงสุดเนี่ยมีคำพิพากษากลับคำพิพากษาของสารปกครองกลาง
เป็นให้ยกฟ้องในคดีที่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน
คณะกรรมการการคัดเลือกโครงการรถไฟฟ้าสีส้มสายสีส้มเนี่ย
แล้วก็การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ย
จากกรณีที่มีมติในคราวประชุมเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์
ที่เห็นชอบให้ยกเลิกประกาศเชิญชวนการร่วมลงทุน
โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม

ถือว่าไกลนะฮะบางขุนนท์ไปถึงมินบุรีเนี่ย

ตั้งแต่ลงวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้า
แล้วก็ยกเลิกการคัดเลือก
คือตอนนั้นก็คือมีการแบบว่าให้คัดเลือกว่า
บริษัทเอกชนตามประกาศเชิญชวนกันดังกล่าว
โดยสารปกครองสูงสุดเห็นว่ามติของคณะกรรมการ

เห็นชอบให้ยกเลิกประกาศเชิญชวนการร่วมลงทุน
ระหว่างภาครัฐแล้วก็เอกชน

โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
บางขุนนลมินบุรีหรือสุวินทวงศ์นั่นแหละฮะ

พันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นแล้วก็ยกเลิกการคัดเลือกเอกชน
ตามประกาศเชิญชวนดังกล่าวนั้น
สามารถทำได้เพราะการกระทำดังกล่าว
ไม่เป็นการเอื้อต่อเอกชนรายใด

ก็ต้องดูกันว่าในรัฐบาลต่อไป
จะเป็นยังไงต่อไป บี ทีเอส จะเป็นยังไงต่อไป

ที่ไปฟ้องกันเรื่องจ่ายไม่จ่ายเนี่ย

คอรมอก็อยู่ในการรักษาการถูกต้องไหมฮะ แต่ก็คือรัฐมน ใช่
ของเอ่อจริงก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป แล้วใครต้องจ่ายแล้วแม่ตอนแรกกทมหรือว่า เนี่ยเราเลยกลายเป็นประเด็นนี่แหละ
มันถึงเป็นประเด็นนี้ใคร จะต้องเป็นคนจ่ายนี่ไง

แต่คนนี้ใครจะเป็นคนจ่าย

แต่ถามว่าวันนี้จำเป็นจะต้องมีระบบขนส่งมวลชนไหม
จำเป็นจำเป็น เป็นมากประชาชน กระทบอย่างเต็มๆเลย
อย่างอันเนี้ยมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องยอมรับโอ้โหจากสุวินทวงศ์เนาะ

ใช่ ต้องอ้อมเหมือนกันเนอะ
ตอนนี้เป็นแบบรอบเลยใช่

เข้าใจเพราะว่าอยู่เส้นสีชมพู

ก็ยังคนใช้น้อยนะ

เรื่อง เรื่อง ราคาเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าถ้าวิ่ง ยาวๆขนาดนั้นเนาะ
เส้นทางที่มันจะเชื่อมโยงเข้ามาหากว่าจะมาขึ้นรถไฟฟ้าได้

บางทีมันก็ไม่ต่อต้องเดินอ้อมอีก สี่สิบห้าสิบนาทีอะไรอย่างนี้

แต่ถามว่าโอเคถ้ามันถ้าราคาดี

แต่ด้วยความที่ราคาพอมันถั่วเฉลี่ยรวมกันทั้งหมดแล้ว

สมมุติถ้าเกิดทั้งสายอะ เขาบอกบางทีอะนั่งแกรป

ทำไมพวกแกไม่จับรถใต้ดินรถใต้ดินกันเพราะว่าอยู่แถวอโศก

ถูกกว่าหนูมีเงินเก็บไว้ค่าเช่าห้องอีกเยอะ

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา